ช่วงนี้เรามาดูที่เรื่องของโควิดสิบเก้ากันหน่อย
หลายคนเครียดอะตก
บางทีมันก็จิตตกไอแป๊บนึงเฮ้ยเราเป็นหรือเปล่า
นอกจากเราจะกลัวว่าเราเป็นหรือเปล่าเนี่ย
กลัวคนรอบข้างด้วยไม่กล้าไออะ
พอไอแล้วแบบเขามองอะเราต้องทำยังไง
บางคนก็จิตตกแค่เจ็บคอก็เอ๊ะสงสัยแล้วเป็นหรือเปล่า
เราเป็นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ จะไปตรวจก็หลายพันเกิน
บางทีเป็นหมื่นนะก็ไม่ไหวเหมือนกัน ไม่เบาทีเดียว
คุณผู้ชมคะแต่ว่ากรณีการออกมาเปิดเผยว่าตัวเองเนี่ย
ติดโรคโควิด สิบเก้า ของดารานักแสดงคุณแมทธิวดีนเนี่ย อืม
ก็ทำให้สังคมได้ทราบถึง
ผู้ที่ติดเชื้ออีกหนึ่งคนเพิ่มขึ้นมา

เรื่องนี้เนี่ยประหลัดกระทรวงสาธารณสุขออกมาขอบคุณเลยนะคะคุณแมททิวดีน
ที่ออกมาประกาศตัวเพื่อที่จะทำให้ผู้ที่สัมผัสตัวใกล้ชิดเนี่ย
ป้องกันตัวเองไม่ให้เชื้อแพร่กระจายลงไปอีก
ส่วนมาตรการที่เราขอความเห็นคุณผู้ชมไป
ว่าจะเสนอสั่งปิดสถานบริการชั่วคราวไปดีไหม
กว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า จะปลอดภัย
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกำลังเตรียมเสนอเรื่องนี้อยู่นะคะ
นายอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ให้สัมภาษณ์ภายหลังประชุมหน่วยราชการกระทรวงสาธารณสุข
เพื่อกำหนดมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
เสนอต่อคณะกรรมการโควิด สิบเก้า แห่งชาติที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานว่า
จำเป็นต้องสั่งปิดสถานบริการจนกว่าความปลอดภัยจะเกิดขึ้น
เช่น ผับ บาร์ ที่จะทำให้เกิดการแพร่ระบาดเชื้อ แพร่กระจายเชื้อเป็นวงกว้าง
จากคนไม่กี่คนเป็นหลักร้อยคนเพื่อหยุดการระบาด
เพราะว่าก่อนหน้านี้ได้ขอความร่วมมือไปแล้วนะคะ
แต่ก็ยังมีการเที่ยวกันอย่างเต็มที่
ส่วนมาตรการงดเดินทางเข้าไทยได้ผลมาก
เพราะว่าที่ผ่านมาได้ส่งผู้โดยสารเนี่ยกลับไปหลายคนแล้ว
ยืนยันนะคะว่าจำเป็นที่จะต้องใช้บังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด
โดยไม่สนใจหน้าอินหน้าพรม
เพราะไม่ต้องการให้คนไทยต้องเจอเหตุการณ์แบบยุโรป

ว่าจะให้ใครอยู่หรือว่าให้ใคร

ในการรักษาผู้ติดเชื้อของเขาในตอนนี้เนี่ยนะคะ

ขณะที่กระทรวงสาธารณสุขแถลงสถานการณ์ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในไทยนะคะ
พบผู้ป่วยยืนยันเพิ่มเจ็ดรายนะคะ
รายแรกก็เป็นหญิงอายุหกสิบสามปี
เป็นแม่ของผู้ป่วยในกลุ่มเดียวกันกับผู้ป่วยที่สังสรรค์ในผับ
รายที่สองเนี่ยหญิงอายุห้าสิบเจ็ดปีเดินทางกลับจากญี่ปุ่น
โดยนำเชื้อไปแพร่ต่อยังผู้ป่วยรายที่ สาม
ก็คือลูกสาวลูกเขยแล้วก็หลานสาวอายุสี่ขวบ
ผู้ป่วยรายที่หกเป็นหญิงอายุยี่สิบปี
เดินทางกลับจากญี่ปุ่นถึงไทย สิบสี่ กุมภาพันธ์
มีอาการป่วยรักษาตัวที่บ้าน
แต่ไม่ดีขึ้นไปหาหมอที่โรงพยาบาลวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมค่ะ
และผู้ป่วยรายที่เจ็ดเป็นชายอายุสี่สิบเอ็ดปี
มีอาชีพนักแสดงเริ่มป่วย สิบเอ็ด มีนาคม
มีประวัติมีเพื่อนเดินทางมาจากต่างประเทศ
แล้วก็ติดต่อสัมพันธ์กับคนต่างชาติใกล้ชิด
อยู่ระหว่างการรักษาตัวที่โรงพยาบาลราชวิถี
แล้วก็รอผลตรวจของผู้ใกล้ชิดผู้ป่วยทั้งเจ็ดรายอีกสามสิบหกคน
และมีการติดตามผู้ใกล้ชิดอื่นอีกเกือบร้อยรายนะคะ

พอหนึ่งคนมันแพร่ไปอีกเยอะทีเดียวเนอะ

ส่วนยอดสะสมผู้ป่วยในไทยขณะนี้มีจำนวน แปดสิบสอง ราย
ยังรักษาตัวในโรงพยาบาล สี่สิบหก ราย

ด้านปลัดกระทรวงสาธารณสุขกล่าวชื่นชมคุณแมทธิวดีน
ที่ออกมาประกาศตัวว่าตัวเองป่วยด้วยโรคโควิด
สิบเก้า เพราะว่าทำให้คนที่สัมผัสใกล้ชิดรู้ตัว

แนวทางป้องกันการแพร่ระบาดได้มากกว่าการปกปิดค่ะ

แล้วก็บุคลากรสาธารณสุขก็สามารถติดต่อประสาน
เมื่อวานนี้ก็ได้ประสานกับท่านผู้จัดการของ คนรายที่ แปดสิบสอง นะครับ
แล้วก็ได้แนะนำแล้วก็ได้ดูแล
ก็นับว่าก็ทำให้แทนที่บางคนถ้าเกิดรู้ตัวแล้วแอบไปซ่อน
หรือไปอะไรยิ่งอันตรายนะครับ

อันนี้กราบเรียนว่าก็ต้องขอบคุณ
ทางด้านรองอธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับ

ก็บอกว่าอธิบดีกรมควบคุมโรคเนี่ย
ได้สั่งการให้พิจารณาดำเนินการเปรียบเทียบปรับสถานพยาบาลเอกชน
ที่ให้แมททิวดีนกลับไปที่บ้านรอผลตรวจโควิดสิบเก้า
เพราะจริงแล้วตามกฎหมายเนี่ยนะ
กำหนดให้โรงพยาบาลที่ให้การดูแลผู้ป่วยที่เข้าข่ายต้องสงสัยติดโรคโควิดสิบเก้า
ต้องรายงานไปที่กรมควบคุมโรคในสามชั่วโมง
ซึ่งการที่สถานพยาบาลเก็บสารคัดหลังส่งตรวจแล็บ
แสดงว่าคนไข้รายนั้นเป็นผู้ต้องสงสัยแล้วไง
เพื่อรอให้ผลตรวจออกมาเสร็จก่อน

เพราะการเดินทางกลับบ้านมันคือการเอาเอาเชื้อไปแพร่กระจายมากขึ้น เอากลับไปที่บ้าน
อันนี้ต้องไปตรวจสอบว่าไปตรวจที่ไหนแล้วทำไมถึงไม่กักตัวเอาไว้นะฮะ
ขณะที่อธิบดีขออภัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหิดล

มีนักศึกษาของมหาวิทยาลัยป่วยโควิดสิบเก้า
จากผลยืนยันของแพทย์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล
ตอนนี้นักศึกษาคนนั้นอยู่ในการดูแลของแพทย์
แต่ว่าทางมหาวิทยาลัยได้ติดต่อไปยังผู้สัมผัสใกล้ชิดกับนักศึกษาไปตรวจคัดกรอง
พร้อมให้กักตัวที่บ้านสิบสี่วัน
แล้วก็ปิดสถานที่ที่นักศึกษาเข้าไปใช้ทำความสะอาดฆ่าเชื้อตามมาตรฐานนะฮะในวันที่ สิบสี่ สิบห้า คือเมื่อวานแล้วก็วันนี้
เช่นเดียวกันกับมหาวิทยาลัยกรุงเทพครับ
ระงับการเรียนการสอนทั้งวิทยาเขตทั้งสองแห่ง
ทั้งที่กล้วยน้ำไทยกับที่รังสิต
แล้วให้นักศึกษาเรียนผ่านออนไลน์แทนครับ
เนื่องจากไปตรวจพบว่ามีนักศึกษาของมหาวิทยาลัย
อยู่ในข่ายต้องสงสัยว่าติดเชื้อ
แล้วอาจจะไปสัมผัสกับผู้ติดเชื้อมา

มันก็เลยมันจะแพร่หรือเปล่า
ตอนนี้ทั้งสองกรณีอยู่ระหว่างการรอผลยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่า
ตอนนี้ มีข่าวเผยแพร่ออกมาในโลกโซเชียลมีเดียนะครับ

พูดถึงเรื่องสถานศึกษานี่ก็มีอีกหนึ่งสถานที่เหมือนกัน
ก็คือมหาวิทยาลัยศรีปฐุมนะคะคุณผู้ชม
จะออกประกาศมาเมื่อคืนที่ผ่านมา
คือสั่งปิดมหาวิทยาลัยชั่วคราวเป็นเวลาหกวัน
ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ก็คือวันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบ มีนาคม
หลังพบว่ามีนักศึกษาเข้าข่ายติดโควิด สิบเก้า
แม้ว่าขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการรอผลตรวจยืนยัน

แล้วก็ลดความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้น
ผลยังไม่ออกมาแต่ว่าก็ปิดไปก่อนนะคะ

ฆ่าเชื้อทั้งภายในแล้วก็ภายนอกอาคาร
ตลอดจนอุปกรณ์ต่างๆตามมาตรการป้องกัน
ของกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข
นอกจากนี้ก็ยังมีการประสานผู้สัมผัสใกล้ชิด
กับนักศึกษาคนดังกล่าวเข้าสู่กระบวนการวินิจฉัย
ทางการแพทย์แล้วก็กักตัวเอาไว้ก่อนนะคะ
เพื่อสังเกตอาการเป็นเวลา สิบสี่ วันต่อไปค่ะ
นี่เห็นไหมมันเริ่มหนักขึ้นหนักขึ้น
สถานศึกษาเริ่มมีการปิดแล้ว
แล้วก็ไม่รู้หลังจากนี้จะปิดอีกมากน้อยแค่ไหน

มันก็คงเนี่ยฮะบานปลาย
ลักษณะคล้ายกับการชัดดาวน์ประเทศเลยนะ
ทุกอย่างจะปิดทุกอย่างจะหยุด นะครับ

จริงตอนนี้หลายคนก็ไม่กล้าที่จะเข้าไปยังสถานบันเทิงแล้วเหมือนกัน

มาดูเรื่องของมาตรการความเคลื่อนไหวนะคะรวมถึงความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับดาราพิธีกรชื่อดังแมททิวดีน
แต่ทีนี้คนรอบข้างล่ะที่ทำงานร่วมกันล่ะเป็นอย่างไรบ้าง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีสอบถามความคืบหน้าเกี่ยวกับผู้จัดการส่วนตัว
ก็ให้ข้อมูลเมื่อคืนที่ผ่านมา
เพื่อที่จะเอาตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลรามาธิบดี

ขณะที่ภรรยาค่ะคุณลิเดียสรรรัฐ
ลำดับอาการป่วยของสามี

ดูหน่อยซิว่าคนที่ป่วยเป็นโควิด
ลำดับอาการลำดับการรักษามันจะเป็นอย่างไรอ่า

เจ้าหน้าที่บอกว่าต้องเฝ้าดูแลรักษา
จนกว่าจะตรวจแล้วไม่พบเชื้อก็คือหายเลย
ทางครอบครัวทุกคนนะคะไปตรวจคัดกรองเชื้อวันนี้
เบื้องต้นยังไม่มีใครมีอาการเลยไม่มีไข้ด้วย

หากมีอะไรเพิ่มเติมจะแจ้งให้ทราบต่อไปนะคะ

ซึ่งคุณลิเดียก็โพสต์ต่อเนื่องค่ะ
ก่อนที่ต่อมาเธอจะโพสต์อีกนะคะ

ให้โรงพยาบาลทั้งภาครัฐและเอกชนร่วม
สามารถตรวจหาโควิดและรักษาต่อได้ทันที

อย่างที่คุณแมททิวไปตรวจโรงพยาบาลหนึ่ง

ถ้าเป็นผู้ป่วยที่เข้าข่าย
ต้องรักษาแล้วให้อยู่โรงพยาบาลไปเลย

มาตรการมันมันไม่เป็นมาตรฐานเดียวกันอะเนาะ
มันทำให้การแพร่มันกระจายหรือเปล่านะครับ
ทีนี้มีเพื่อนดาราศิลปินต่างที่แน่นอนคุณคุณแมททิว

ชิดกับนักแสดงคนนั้นดาราคนนั้น
ไปงานวิ่งไปอะไรต่างมากมายนะฮะ

ก็ทยอยไปตรวจคัดกรองเชื้อโควิด๑๙

นี่นะฮะล่าสุดผลการคัดกรองโควิด๑๙

ทั้งคุณบอมธนินนะเพราะว่าเขาไปอัดรายการ
พร้อมกับแมททิวก็ทวิตข้อความยืนยันว่า

อันนี้รวมทั้งกระแตสุพักษร
ที่เดินทางไปอัดรายการวันเดียวกันกับ

ก็มีการโชว์ผลตรวจเช่นเดียวกันนะ

โควิดสิบเก้าเช่นเดียวกันกับกลุ่มพิธีกรนะ

ก็คือคุณมาร์คออนภาคุณกะละแมพัชรศรีรวมไปถึง
พิธีกรรายการเสือสิงกระทิงซ่าอย่างดีเจนุ้ยหนูเล็กก่อนบ่าย
ทุกคนก็ไปตรวจแล้วนี่ตอนแรกก็โอ้โหตกใจจิตตกกันไป
ร้องไห้สุดท้ายผลตรวจมาก็เป็นลบกันเช่นเดียวกัน
แล้วก็มีการประกาศแจ้งข่าวผ่านทางโซเชียลส่วนตัว

หลังจากนี้นะฮะทุกคนก็จะต้องกักตัวสิบสี่วัน

เพราะว่าจริงแล้วเขาเพิ่งเจอกันแค่วันสองวันใช่ไหม
ไปตรวจเชื้อมันยังไม่แสดงอาการ

ก็ต้องกักตัวเองก่อนเพื่อเฝ้าอาการ
อย่างใกล้ชิดต่อไปนะครับ
ทีนี้มีเรื่องของคุณพลอยด้วยใช่ไหม
คุณพลอยเชอร์มานนะครับ

กับครอบครัวแมททิวดีนก็อย่างคุณพลอยเชอร์มาน

ซึ่งเขาก็มีผู้จัดการส่วนตัวคนเดียวกันกับแมททิว
ซึ่งคุณพลอยเองตอนนี้ก็เข้าสู่กระบวนการกักตัว
และนับจากวันนี้เป็นต้นไปจะยกเลิกคิวถ่ายละคร
คือกักตัว สิบสี่ วันเช่นเดียวกับคนอื่นๆ

ที่ค่ายมวยของคุณแมททิวดีนโคงสิทธาเนี่ย
หลายวันก่อนยืนยันผลตรวจว่าไม่พบเชื้อนะคะ
และต้องเข้าสู่การกักตัวเพื่อความปลอดภัย
และถือเป็นความรับผิดชอบต่อสังคม
ด้วยนี่เป็นคุณหมอไงหมอเจี๊ยบเนี่ยนะคะ
นอกจากนี้นะคะยังมีเพื่อนศิลปินดาราคนอื่น

ไปตรวจคัดเชื้อด้วยคัดกรองเชื้อด้วย

ซึ่งแสดงออกมาว่าเดี๋ยวผลจะออกประมาณวันจันทร์เนี่ยนะคะ
รวมไปถึงคู่ของคุณยุ้ยจิรนัน
แล้วก็สามีคุณทันธนากรเดินทางไปตรวจ

ด้านแม่บ้านของหนุ่มแมททิว
ที่เดินทางกลับบ้านเกิด
บ้านของเขาอยู่ที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตาก
ตอนนี้นายอำเภอนำตัวไปตรวจหาเชื้อโควิดที่โรงพยาบาลแล้ว
แล้วก็สั่งกักตัวแม่บ้านเรียบร้อยแล้ว

พร้อมทั้งยังได้ให้สามีและครอบครัว
ของแม่บ้านคนนี้ต้องกักตัวอยู่ด้วยกัน
แล้วก็เฝ้าสังเกตการณ์อีกทีด้วยค่ะ

ก็จะมีฝ่ายปกครองมีสาธารณสุขจังหวัดที่ลงไป

นะครับเอาใครเสี่ยงเขากักตัวไว้ก่อนเนอะนะฮะ

คุณผู้ชมนอกจากวงการดาราแสดงแล้ว
ก็วงการตำรวจเองก็มีคนติดแล้วเหมือนกัน
แล้วตำรวจอีกสามคนที่ใกล้ชิดอยู่ระหว่างการสังเกตอาการ
แล้วก็ให้กลับไป กักตัวเองเพราะว่าทั้งหมดนั้นเพิ่งไปดูงานที่ยุโรปมา

สเปนแล้วแน่นอนยุโรปเนี่ยเป็นการระบาดที่หนักพอสมควร
จุดที่ระบาดหนักที่สุดตอนนี้ย้ายไปอยู่ที่ยุโรป
นั่นสิครับอากาศมันเย็นเนอะ
หนังสือด่วนที่สุดของกลุ่มงานเก็บกู้วัตถุระเบิด
เดินทางไปดูราชการศึกษาดูงานที่ประเทศฝั่งยุโรป
พอกลับมาไทยปรากฏว่ามีพันธุ์ตำรวจเอกนายหนึ่งครับ
ตำแหน่งเป็นผู้กำกับการติดโควิดสิบเก้าแล้วก็มีตำรวจอีกสามนาย
อยู่ระหว่างการรอผลว่าติดด้วยหรือไม่ ด้านพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษก
สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้บอกว่า
เดินทางไปราชการที่สเปนพอกลับมาวันที่เจ็ดมีนาคม
เห็นว่าโควิดสิบเก้าที่ยุโรปมันหนักพอสมควรเนอะ
ก็เลยให้กักตัวอยู่ที่บ้านก่อนกระทั่งมีตำรวจหนึ่งนายเริ่มเป็นไข้แล้ว
โอ้โหทีนี้ต้องไปที่โรงพยาบาลไปตรวจปรากฏว่าอ้าว
พบไวรัสนะฮะมีโควิดสิบเก้านะครับก็เลยถูกส่งตัวไปยังสถาบันบำราชนราดูลนะฮะ
อันนี้ก็เป็นแล้วส่วนอีกสามนายยังรอผลอยู่นะฮะแล้วอยู่ระหว่างการกักตัว
ทางนี้ตำรวจทุกนายทุกฝ่ายนะฮะสามารถผ่านการตรวจคัดกรองได้ที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมินะครับ
เนื่องจากว่าวันที่เดินทางกลับมาเนี่ยเขาไม่มีไข้ไงนะฮะหรือว่า
ก็คือพอกลับมาปุ๊บปกติก็เข้าประเทศได้แล้วพอเข้ามาปุ๊บเนี่ย
มันก็แสดงอาการออกมา นะฮะต้องระวังกันด้วย นะครับอ่า เนี่ยคือ นี่ เป็นค่ะ
ถือว่าโชคดีที่พบเชื้อระหว่างการกักตัว สิบสี่ วันเนี่ยนะคะทำให้ไม่ได้
พบเจอใครแล้วเชื้ออาจจะแพร่กระจาย
มองว่าจะถึงขั้นต้องปิดประเทศหรือยัง
เพราะว่านักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากยุโรปตอนนี้

ยังไม่แสดงอาการยังไม่มีไข้

แล้วมาแสดงอาการในประเทศไทยเอาแล้วทำยังไงต่อล่ะทีนี้

ค่ะส่วนใครที่เข้าข่ายต้องเฝ้าระวัง
แล้วอยากจะไปตรวจหาโรคโควิด สิบเก้า ว่าฉันเป็นหรือเปล่า

เพราะว่าไม่รู้ว่าแม่ไปแล้วค่าใช้จ่ายมันจะพอหรือเปล่า

อาจจะเป็นตัวเลือกสำหรับใครที่กำลังคิดอยู่เรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ

เขาบอกว่า สี่ถึงห้า ชั่วโมงก็จะรู้ผลเลย
และเป็นการตรวจแบบได้ผลแม่นยำด้วยนะคุณ

เขาใช้ลานจอดรถด้านหลังของอาคาร
เป็นพื้นที่ให้บริการตรวจหาโรคโควิด สิบเก้า
เพื่อลดการสัมผัสแล้วก็ลดการแพร่เชื้อ
โดยผู้ที่สงสัยว่าเข้าข่ายติดเชื้อโควิด สิบเก้า
สามารถขับรถหรือว่านั่งรถส่วนตัวเข้าไปจอดได้เลย

แล้วเก็บตัวอย่างจากโพรงจมูกและคอ

เจ้าหน้าที่ก็จะนำอุปกรณ์เข้ามาในจมูก

และหลังจากนั้นก็จะนำส่งไปห้องปฏิบัติการตรวจสอบ

อันนี้ดีเพราะว่าคนป่วยไม่ต้องเดินเข้าไปในโรงพยาบาล
รับเอกสารที่พับใส่ซองขาว

รอผลที่บ้านไปกักตัวต่อ

จะต้องลงทะเบียนล่วงหน้านะคะในระบบออนไลน์
และจะต้องเสียค่าบริการตรวจหาเชื้อคนละ
ก็เป็นค่าใช้จ่าย เออ ก็ยัง
มันจะอยู่ที่ประมาณสักสี่พันขึ้นไปถึง
ถึงระดับเป็นหมื่นก็มี
นายแพทย์สิริพงศ์เหลืองวารินกุลนะคะ
กรรมการบริหารโรงพยาบาลรามคำแหง

โครงการนี้เพิ่งเปิดให้บริการเมื่อวาน

แล้วก็เข้ามาขอใช้บริการเกือบร้อยคน

และจะทราบผลภายใน สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะคะ

เพื่อดูแลตามกฎหมายต่อไปนะคะ เนี่ย
ก็ยังหกพันห้าร้อยบาทอยู่นะคะ

เขาบอกว่าแม่มันน่าจะถูกกว่านี้เนอะ

สักพันสองพันยังคงพอจะควักกระเป๋าไปจ่ายได้
อะไรแบบนี้นะครับก็ลองดูเนอะนะครับ
ราคาสูงเหมือนกัน เอามาดูผลกระทบจากสถานการณ์โควิด

แทบจะกลายเป็นที่ร้างไปแล้ว
ห้างสรรพสินค้าตลาดนัดตอนกลางคืน

สถานบันเทิงต่างคนน้อยมาก
รวมไปถึงสนามบินสุวรรณภูมิ

ที่จะรับประชาชนนักท่องเที่ยวจากต่างชาติเข้ามา

คนจะเยอะมาก เออ จริง เนี่ยเป็นแบบเนี้ย

ใช้คำนี้ใช้คำว่าไม่มีคน
แม้แต่เจ้าหน้าที่เองก็ยังไม่อยู่เลยค่ะ
ผมนึกภาพตอนที่เปิดใหม่มันเป็นอย่างนี้เลยนะ
ไม่ได้ทำการเรโนเวทอะไรนะคะภาพเมื่อกี้

นายนิตินายสิริสมรรถการ
ภาพเมื่อสักครู่เป็นภาพภายในสนามบิน
ไม่มีคนไปให้บริการไม่มีคนไปใช้บริการ

จุดจอดแท็กซี่ก็ไม่มีคนไปยืนรอแท็กซี่

ไม่เคยนึกว่าจะเห็นภาพแบบนี้
รถแท็กซี่จอดเต็มเลยไม่มี คนขึ้น หลายคนให้ข้อมูลเพิ่มเติมจากการโพสต์ของผอ.ค่ะ ใหญ่ของการท่าเนี่ยนะคะบอกว่าหลังจากเกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า เที่ยวบินลดลง
โดยเฉพาะสายการบินที่จะเดินทางออกจากไทยไปยุโรปไปจีน

ชาวเน็ตชี้จุดสังเกตจากไฟบริเวณเคาน์เตอร์
โดยในภาพนะคะจะเห็นว่าเคาน์เตอร์มันปิด

ไม่แปลกที่จะไม่มีคนเดินผ่านบริเวณนั้น
จะมีคนบ้างหรือเปล่าหรือมันไปไหนกันหมด
ไม่มีคนเงียบจังเลยไม่มีเที่ยวบินไงคะสะท้อนให้เห็นถึงสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป
เพราะว่าเขาบอกว่าปกติสนามบินสุวรรณภูมิจุดเช็คอินต่างแทบจะแย่งเช็คอินกัน
เข้าแถวยาวเข็นกระเป๋าเต็มไปหมด
ไม่มีคนจริงค่ะสภาพเป็นแบบนี้
มันกระทบกับธุรกิจหลายภาคส่วนนะใช่ค่ะ
หลายคนตอนนี้เหมือนจะตกงานด้วยซ้ำไปนะเพราะว่ามันเป็นอย่างนี้
บางบริษัทก็คือให้ลางานลางานไปได้เลยลางานลางานกี่วันก็ได้
แต่ไม่จ่ายเงินให้ปกติเราลางานก็คือเรายังได้เงินใช่ไหมคะ
อันนี้ไม่จ่ายบางส่วนก็ให้ทำงานที่บ้านไปก่อนนะครับ
คุณผู้ชมไปตามดูชีวิตแรงงานไทยที่ไปเกาหลีใต้แล้วก็เดินทางกลับมาแล้ว
เขากักตัวเองในบ้านเขียนป้ายหน้าบ้านเอาไว้ว่า
อย่าเพิ่งชวนไปกินเหล้าเด้อ ขอกักตัว สิบสี่ วันก่อน มีอย่างก็โทรมาเด้อ
โทรมาเอาไปดูภาพกันหน่อยครับเป็นสองแรงงานไทยครับ
รายล่าสุดที่กลับมาจากเกาหลีใต้จัดการตัวเองสดิบดี
กักตัวอยู่ในบ้านอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งอยู่ที่อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี
ครับทีมข่าวเข้าไปทำข่าวนะทำได้แค่ยืนคุยอยู่แค่นี้
หน้าบ้านตะโกนคุยกัน ห้ามเกินหนึ่งเมตร
เนี่ยเขาอยู่ข้างในเราก็อยู่ข้างนอกไม่อยากใกล้ชิดกันมาก

โดยที่หน้าบ้านทั้งสองหลังมีการปลูกติดกัน
มีการเขียนป้ายข้อความบอก เพื่อนบ้านเอาไว้ว่าบ้านหลังนี้กลับจากเกาหลี ใช่
ถึงจะไม่ใช่ผีน้อยแต่ก็ต้องกักตัวเหมือนกัน
เพื่อความปลอดภัยและครอบครัวและสังคมด้วย
ครบสิบสี่วันแล้วค่อยพบกันนะพี่น้อง

ครบสิบสี่วันมือไหนค่อยพ่อกันเด้อครับ
อย่าเฝ้า อย่าเฝ้า อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
อย่าเฝ้ามาถามหากินเหล้ากินลาบเด้ออะไร

อย่าเฝ้ามาถามหากินเหล่าก็กินลาบเด้อ

เป็นแรงงานผู้หญิงที่กักตัวอยู่ที่บ้านนะครับ

พร้อมกับมีแม่พ่อแม่ลูกนะฮะ
แล้วก็ย้ายออกไปอยู่บ้าน ญาติ ในหมู่บ้าน เดียวกัน แทนนะฮะ ความกลับ มาขออนุญาต เปิดก่อน
คือทุกคนออกไปหมดเลยเธออยู่คนเดียว

เพื่อความสบายใจสะดวกในการกักตัว

เพราะว่าเป็นบ้านตัวเองคนอื่นออกไปหมดแล้ว
กลางวันก็นั่งดูหนังฟังเพลง
คุยกับเพื่อนไปในลงในไลน์โทรศัพท์กันไป
ไม่คิดมากบางวันก็มีเพื่อนแวะมาถามข่าว
มาถามข่าวบ้างแต่ว่าคือไม่มีใครตั้งแง่หรือว่ารัง

อยากกอดแม่ อยากกอดลูก
ให้หายคิดถึงเพราะไปทำงานต่างประเทศมาหลายปี
ค่ะ อยากฝากไปถึงแรงงานที่กลับมาต้องกักตัวคุณอย่า
ซีเรียสไม่ต้องคิดมากที่เขาทำแบบนี้มันดีแล้วเพราะว่า
เป็นผลดีกับครอบครัวของคุณกับคนที่คุณรัก
เพราะตัวเราเองไม่รู้ว่าเราติดโรคหรือเปล่า
รวมทั้งคนรอบข้างในหมู่บ้านจะได้สบายใจด้วย
ระหว่างการกักตัวนะญาติญาติแวะไปถามถ่ายก็

หรือยังก็มีการยืนตะโกนคุยกัน

ได้เห็นหน้าแต่ว่าไม่ได้ใกล้ชิด

คุยกับผู้สื่อข่าวก็ยังคุยแบบไกลนะ